ดูสถานการณ์น้ำท่วมเพิ่มเติมหน่อยนะฮะคือปีนี้ฝนเยอะน้ำก็เยอะด้วยนะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่กรุงเทพปริมณฑลภาคกลางเท่านั้นนะครับ
อีสานตอนนี้ก็หนัก อุบลราชธานีนะครับ
ตอนนี้พื้นที่เศรษฐกิจเนี่ยดูสิฮะ เต็มไปด้วยน้ำ ค่ะ
ปกติต้องเป็นรถวิ่งนะ นี่ต้องใช้เรือแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่นะฮะวันนี้ทีมข่าวของเรานั่งเรือของทางปภจังหวัดนะครับ
เพื่อไปดูความเสียหายไปดูผลกระทบจากการถูกน้ำท่วม
ชาวอุบลบอกนี่หนักสุดในรอบสี่สิบปีนะครับ นี่คือถนนสายวารินชำราบอุบลราชธานีนะครับ
น้ำเนี่ยเอ่อล้นมาจากแม่น้ำมูล ท่วมพื้นที่เศรษฐกิจแล้วก็บ้านเรือนของชาวบ้าน
นี่คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
นี่ฮะออกนั่งเรือไปตั้งแต่เชิงสะพานเสรีประชาธิปไตย
ถึงแยกหอนาฬิกา สองกิโลเมตรกว่า คุณภูริพัฒน์บอกมีแต่น้ำ
ชาวบ้านเนี่ยต้องปิดบ้านขึ้นไปอยู่บนชั้นสองนะฮะ ป้ายที่เห็นนี่ปกติคือป้ายข้างทางเป็นถนนทั้งนั้น
ดูสิคะแต่ตอนนี้เต็มไปด้วยน้ำ มาจากแม่น้ำมูลทะลักเข้ามาเนี่ยฮะ ค่ะ
บางส่วนก็ไปอยู่ศูนย์พักพิงนะครับ เราไปดูจุดที่พนังกั้นน้ำของร้านค้าส่งวัสดุก่อสร้างแห่งหนึ่งมันพังนะฮะ
พังเมื่อช่วงสามทุ่มคืนที่ผ่านมา นี่ตรงนี้นะฮะ
คือพนังดินที่อยู่ใกล้กับร้านเนี่ยพังลงเพราะว่าความแรงของน้ำที่ไหลหลากเข้ามานะครับ ทรัพย์
สินก็เสียหายหมดนี่ตรงนี้นะฮะ นอกจากนี้ยังมีร้านยงสงวนนะครับ
ร้านขายส่งสินค้าอุปโภคบริโภค เจ้าของร้านนำกระสอบทรายมาตั้งป้องกันเอาไว้สูงสิบชั้น
ใช้เครื่องสูบน้ำสูบน้ำออกตลอดเวลา คือปีนี้หนักนะฮะ
หนักจริงฮะทางร้านบอก
เพราะว่าเราประเมินจากระดับน้ำเพราะจริงพื้นที่เราข้างในมันสูง
มันสูงกว่าตรงนี้ก็เอาแค่เทิร์นขึ้นนิดหน่อย เพราะเราขนทั้งหมดไม่ไหวอะค่ะ
มันไม่ไหวจริงๆส่วนน้องๆเนี่ยเอาบอกตามตรงว่าพื้นที่ตรงเนี้ยน้ำท่วมประจำ
เขาจะมีรู้กันอยู่แล้วว่าต้องทำอะไรหน้าที่ทุกคนเขาจะรู้อะค่ะ
เพราะอันนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกของเราแต่ว่าครั้งนี้หนักสุด
ครั้งนี้หนัก ปีหกสองก็มีค่ะ มีค่ะ ครั้งนี้หนักกว่า ครั้งนี้หนัก
ที่อุบลนี่น้ำยังท่วมสูงนะครับทำให้ถนนสายอุบลวารินชำราบเนี่ย
แทบจะถูกตัดขาดแล้วนะฮะ ชาวบ้านต้องใช้เรืออย่างเดียวนะครับ
เพื่อขึ้นเรือแล้วก็ต่อรถเพื่อไปทำงาน
ในตัวเมือง คือบางทีมันหยุดไม่ได้ฮะ ค่ะ
ใช้เวลาเดินทางก็สามชั่วโมงกว่า คือ โอ้โหนี่ โอ้โห
ฮะ ส่วนชาวบ้านที่อยู่ใกล้แม่น้ำมูลนะครับบอกว่าบ้านน้ำท่วม มิดหลังคา
ถามว่าแล้วไปอยู่ที่ไหนกันล่ะ ก็ไปอยู่บนสะพาน ที่เขามีที่ให้อยู่นะฮะ
เดี๋ยวดูคุณลุงคุณป้านะครับ นี่เห็นไหมต้องต้องขึ้นมาอยู่เนี่ยด้านบนอย่างนี้ฮะ
มีคุณลุงคุณป้า ที่ต้องไปหาหมอนะฮะที่โรงพยาบาลวารินชำราบ
คือวันนี้ไปตั้งแต่เช้าฮะกว่าจะได้กลับมาเนี่ยเย็นนะครับ เรือนี่แหละค่ะ จ้ะ แล้วก็ ไปเรือ ลำบากมากไหมแม่
ลำบากที่จะกลัวน้ำด้วย จ้ะ แต่ว่าเราก็ต้องไปเพราะว่า กลัวน้ำด้วยลำบากด้วย แต่ก็ต้องเป็นต้องไป
เราไปเอายาด้วยไง อืมมันมันท่วมแบบนี้มานานหรือยังแม่ อืม เคยท่วม สองสามปี มันยังไม่ถึงป่านนี้ หกสองไม่ถึงขนาดนี้ ไม่ไม่ไม่ อันนี้มันเท่าเท่ากับปี อันนี้มันสูง
ยี่สิบเอ็ดแล้วมั้งแม่ว่า เพราะว่าบ้านแม่หลังสูง ไอ้นั่นน่ะหน้าต่างครึ่งแล้ว
ตอนนี้ทางคุณการกันตินันนายกอบจอุบลรัชธานี
แล้วก็ทางฝ่ายปพของจังหวัดก็นำเรือท้องแบนมาคอยรับส่งชาวบ้านนะฮะ
จากจุดที่น้ำท่วมเนี่ยไปยังจุดที่สามารถขึ้นรถ
แล้วก็เดินทางต่อกันได้ คือจุดที่เป็นห่วงที่สุดณขณะนี้
ก็คือระดับน้ำที่มันยังสูงอยู่นะครับจนไม่สามารถประเมินได้ว่า
อุบลรัชธานีในพื้นที่ตัวเมืองตรงนี้เนี่ย
น้ำจะลดลงเมื่อไหร่นะฮะ เพราะมวลน้ำจากทางตอนบนกว่านี้
ยังมาไม่ถึงนะฮะ นี่โอ้โหนั่นศาลาข้างทางนี่ จะมิดหลังคาอยู่แล้ว
ทางจังหวัดตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมไว้แล้วนะครับ
สำนักงานชลประธานที่เจ็ดกรมชลประธานรายงานสถานการณ์น้ำในลำน้ำมูล
ที่เป็นสถานีไว้คอยวัดระดับเนี่ยนะครับในเขตเมืองอุบลรัชธานี
น้ำจะขึ้นสูงสุดวันพรุ่งนี้นะครับอังคารสิบเอ็ดตุลาคม
สูงกว่าตลิ่งสี่เมตรห้าสิบเซนติเมตร
หลังจากนั้นจะทรงตัว แล้วจะเริ่มลดลงตั้งแต่ สิบสาม ตุลาคมเป็นต้นไป
ส่วนน้ำในแม่น้ำโขงปัจจุบันระดับน้ำยังต่ำกว่าตลิ่ง
กรมชลประธานนะครับจึงเร่งระบายน้ำจากแม่น้ำมูลให้เร็วขึ้นนะฮะ
เพื่อรองรับน้ำจากเขื่อนอุบลรัฐจากขอนแก่นที่จะไหลลงมาสมทบ
ที่อุบลรัชธานีในอีก สิบถึงสิบห้า วันข้างหน้า
นี่คือกุญแจสำคัญในการบริหารจัดการน้ำลงสู่ภาคกลาง
ระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
จากปริมาณน้ำฝนตอนบนประเทศวัดได้ สามพันเก้าสิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ระดับน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาก็วัดได้บวก สิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ เมตร

ก็น้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนริมตลิ่งเหนือเขื่อน
ท้ายเขื่อนที่น้ำท่วมไปแล้วน้ำท่วมเพิ่มสูงอีกอะค่ะ
น้ำท่วมคือระดับน้ำขยับสูงขึ้นสูงขึ้นเป็นรายชั่วโมง
เมื่อช่วงตีหนึ่งคืนที่ผ่านมาเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มอัตราการระบายน้ำ
ที่ สามพันหนึ่งร้อยสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที สูงสุดในรอบปีค่ะ
เพื่อรักษาสมดุลของน้ำเหนือเขื่อนและท้ายเขื่อน
รองรับปริมาณน้ำฝนและเพื่อชะลอน้ำเหนือไว้ในลำน้ำเหนือเขื่อน
ส่งผลให้ท้ายเขื่อนระดับน้ำสูงขึ้นต่อเนื่อง
วัดได้ สิบเจ็ดจุดสองหก เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง
ล้นสูงกว่าตลิ่งเก้าสิบสองเซนติเมตร วิกฤตแล้วค่ะ ธงแดงแล้วค่ะ ครับ
คือทงแดงเป็นวันที่สามนะคะ ทงแดงต่อเนื่องวันที่สามแล้ว
ส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะน้ำท่วมหลายพื้นที่
และยังวิกฤตหลายพื้นที่ชุมชนริมน้ำบริเวณท้ายเขื่อนพระรามหก
มีการเพิ่มการระบายน้ำอย่างต่อเนื่องหลายชุมชนที่อยู่ริมแม่น้ำป่าศักดิ์
น้ำท่วมสูงมากนะคะพื้นที่ตำบลท่าหลวงอำเภอท่าเรือ
ชาวบ้านหลายร้อยหลังคาเรือนน้ำท่วมสูงบางจุด
น้ำท่วมสูงถึงสองเมตร ถนนตัดขาด ต้องใช้เรือกันแล้วล่ะค่ะ ครับ
มีทหารนะคะจากมหนึ่งพันสิบเจ็ดรอจังหวัดสระบุรี
ก็จะเข้าออกเป็นเวลาตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทุกวัน
รถใหญ่แบบนี้ค่ะ ถึงจะวิ่งได้ ครับ
ก็ไปช่วยเหลือประชาชนที่ต้องเดินทางไปมา
หลายพื้นที่น้ำท่วมแต่วันนี้วันออกพรรษา
วัดบ้านพาดตำบลบ้านโพอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ วัดเนี่ยน้ำท่วม เมตรครึ่งได้ ครับ
แต่แรงศรัทธาในพระพุทธศาสนาชาวบ้าน
ก็ยังมาทำบุญพายเรือกันมาค่ะ
มาทำบุญวันออกพรรษานะคะ
ก็พายเรือมาแบบนี้ไปจอดเรือไว้ริมทาง
เดินข้ามสะพานลำบากนะคะ แต่ก็ไปด้วยใจจริง
ก็จะเห็นด้วยว่าส่วนใหญ่ก็เป็นผู้สูงอายุด้วยค่ะ

จังหวัดปฐุมธานีค่ะสมาชิกเทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่
ผู้นำชุมชนทหารจากกองทัพบกและชาวบ้าน
ช่วยกันตักทรายใส่กระสอบแล้วก็ไปเสริมแนวคันกั้นน้ำ
ริมถนนที่บริเวณหมู่หกและหมู่เจ็ดระยะทางสามกิโลได้นะคะ
ไม่ให้น้ำไหลหรือทะลักเข้าในพื้นที่ในคันกั้นน้ำแล้ว
ก็จะต้องติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด
เพื่อป้องกันแนวกระสอบทรายพัง
ทางด้านนายมานิดนะคะ
ก็ได้บอกว่าสถานการณ์น้ำขึ้นวันนี้เนี่ยมันน่าเป็นห่วงมาก
เพราะว่าปล่อยน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาเยอะเลย
เมื่อคืนน้ำทะลักข้ามแนวกระสอบทรายเข้าไปในพื้นที่ชั้นใน ครับ
ถ้าไม่แก้แนวกระสอบทรายขยับขึ้นให้มันสูงขึ้นอีกหน่อยอะค่ะ
มันจะเสียหายหนักมากนะคะ โอ้โห
นอกจากให้กำลังใจกันแล้วเนี่ย
คือใครมีเรื่องมีแรงตรงไหนก็ต้องช่วยกันแล้วฮะ
ช่วยกันฝ่าวิกฤตในครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ